ตอบโจทย์มากเลยค่ะ ก็ถือว่าเอ่อช่วยเราได้มากเลยว่า
เราก็ไม่ต้องทำในเรื่องของการขนส่งเองอะค่ะ
ก็จะมีลูกค้าที่สั่งเรามาแล้วก็จะเรียก Grab ไปส่ง
แล้วลูกค้าก็สามารถเช็คได้ว่าอ๋อตอนนี้เราลูกไอศครีมอยู่ตรงไหนแล้ว

ใช่ค่ะก็คือมินได้ใช้บริการเพราะว่าเนี่ยค่ะไอศครีม
ค่ะ อะอยากให้ฝากหน่อยค่ะสำหรับคนกับ ช่วงนี้สะดวกสบายแล้ว ขาย ออนไลน์ก็ได้หรือ เดิน ทางก็ได้ ใช่ ค่ะ สำหรับ ใครที่ขายของออนไลน์นะคะ
หรือว่าเอ่อใช้บริการมินว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดี
สำหรับคนยุคใหม่ ก็สะดวกสบายแล้วก็ง่ายมากๆเลยค่ะ
ก็ตามที่พี่แมทตอบไปแล้วอะค่ะ เพราะว่าเอาจริงๆเกิดมาไม่เคยเป็นแม่สื่อให้ใครเลย
เออ ค่อนข้างงงไหมคะว่ามันมาได้ยังไง
ก็งงอะค่ะ แต่ก็คิดว่าแบบอย่างมีทั้งพี่กึ้งด้วยใช่ไหมพี่การด้วย
เออก็อาจจะแบบด้วยความที่ มินมีพี่ชายเยอะแล้วกัน
คนก็อาจจะแบบมาประติดประต่อไปเอง
ว่าเราแบบ ชวนแก๊งเฟอร์บี้ แบบไปรวม ตัวกัน แล้วก็ไปกินข้าวอย่างเงี้ยคนก็เลยแบบเข้าใจ ผิดหรือเปล่า หรือ ว่าเราอยู่ ในแก๊งเดียวกันหรือเปล่าจริงๆกินข้าววันนั้นก็ไม่
วันแรกวันแรกเลยก็ไม่ได้มีหนุ่มๆอยู่แล้วนะคะ
ก็มีแต่พี่ก้องเจ้าของร้านค่ะ
แสดงว่ายืนยันว่าเราไม่เคยมีการแบบไปแนะนำให้เขารู้จัก กัน ไม่มีค่ะไม่
ไม่มีค่ะไม่เคยไม่ไม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ
กับพี่สงกรานต์เองเคยแบบ ได้เจอกับแมทอะไร

หรือเคยมีมาถามถึงเราไหมอะถามถามเรื่องแมทกับเราอะไรเงี้ยมีมาเกริ่นถึง

แสดงว่ามินค่อนข้างเครียดกับเรื่องนี้ที่เรา
คือมันไม่ใช่เรื่องของมินด้วยแล้วมินก็แบบงงตรงที่แบบ
มาประติดประต่ออะไรอย่างเงี้ยได้ยังไง
แต่ดูแต่ดูแอฟก็ดูไม่ค่อยผิดใจอะไรเนาะไม่ได้ติดใจอะไรกับข่าวเท่าไหร่
คือมินว่าพี่แอฟก็คงเข้าใจว่าแบบ ข่าวอะค่ะ ก็คือข่าว
จริงๆมินก็ไม่รู้ว่าพี่แอฟเขาแบบเชื่อตามข่าวไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่สำหรับมินมินก็ตอบไปเลยว่าแบบไม่รู้เรื่องไม่มีเออใช่ค่ะ แต่พี่แอฟเขา
ไม่ได้ถามค่ะไม่ได้คุยเลยค่ะ
คือบินว่าเดี๋ยวพี่แอฟก็คงได้อ่านข่าวแหละ

ตัวมิ้นเองยังไม่ได้มีการพูดคุยกับพี่แอฟใช่ไหมครับ
ยังไม่มีค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะทำงานด้วยกันวันอาทิตย์นี้ค่ะ

จะถามตอนไหนเนาะคือมินก็ไม่รู้คือคือมันไม่มีอะไรอะ
มินก็ไม่ได้แนะนำหรือก็บอกตรงนี้เลยแล้วกันว่าไม่ได้ไม่รู้เรื่องอะ
พอมีข่าวแล้วเราได้คุยกับพี่สงกรานต์ไหมคะว่า
ไม่ได้คุยกับใครเลยค่ะ ทั้งพี่การพี่แอฟพี่แมทไม่ได้คุยกับใครเลยค่ะ
แบบนี้แก๊งเฟอร์บี้จะอยู่กันยากไหมครับเพราะว่าโดนจับตามองเพราะว่าแมท คนเดียวที่โสดด้วย มินว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวก็ผ่านไปแหละค่ะอืมเดี๋ยวมันก็ผ่านไปมินว่าเราก็ใช้ชีวิตปกติอะค่ะ แต่กับเพื่อนในแก๊งได้คุยกันปะ
ไม่ได้คุยเหมือนกันค่ะ กลัวพี่แอฟโกรธไหมครับพี่ อืม มินว่าถ้าเกิดพี่เขาฟังข่าวพี่เขาคงเข้าใจ จริงๆทุกวันนี้เรายังได้พูดคุยสื่อสารอะไรกับพี่แอฟบ้างไหมคะด้วยงาน ก็มีแต่พอน้องปีใหม่อะค่ะ แต่ว่าแบบ
ไม่แบบคือจริงๆมิ้นกับพี่แอฟไม่
ได้แบบพูดคุยอะไรกันทุกเรื่องอยู่แล้วแต่แบบอาจ

มินไม่ได้รับ พี่การเขาไปรับแต่ว่ามินก็

ค่ะ รับปริญญา ของทีม ไปเลย จ้ะ ค่ะ อ๋อ

นะคะ แต่เหมือนเขาเป็นเซอร์ไพรส์อะไรสักอย่างมันก็ไม่ไม่ไม่ทราบรายละเอียดนะคะ กี้ได้บอกไหมครับว่าจะไปร่วมแสดงความยินดี ไม่ได้บอกไม่ได้คุยเลยค่ะ

คุยกันแล้วก็ ก็ รู้ เรื่อง ใช่ เออ ขอบคุณ ค่ะ อืม แค่ ส่งส่งดอกไม้ไปแล้วตัวไม่ได้ไป ไม่ต้องดราม่าเนาะ คนก็ดราม่าอีกว่าแบบเอ้ย มิน
ใช่ใช่แต่ส่งดอกไม้ไปแล้วค่ะ
ก็ยังติดต่อกันอยู่แต่ติดงานจ
จริงค่ะ ถึง feedback เฟอร์บี้ด้วยค่ะถ่ายแบบล่าสุดคนพูด ถึงเยอะเหมือน กัน ใช่ ค่ะ ก็
งงๆเหมือนกันค่ะว่ากลุ่มนี้มาได้ยังไง
มันเป็นโปรเจกต์อะไรยังไงครับที่แบบ
ก็เหมือนเขาก็ติดต่อเหมือนเป็นลูกค้าติดต่อมาค่ะให้ถ่ายแบบด้วยกัน
แต่จริงๆแล้วมันเริ่มจากกลุ่มเฟอร์บี้เนี่ย
มันเริ่มจากนัดกินข้าวแบบงงๆเหมือนกัน
อาจจะด้วยความที่ คนเห็นสาวๆอยู่ด้วยกันก็อาจจะชอบ
อะไรเงี้ย หลังจากนี้จะมีโปรคิดจะมีโปรเจกต์ทำอะไรร่วมกันเลยไหม
เพราะไหนๆก็เป็นกลุ่มเป็นก้อนที่คนแบบเออ ชอบเอ็นดู ไปแล้ว จับตา
ยังไม่มีจริงๆตั้งมาแบบไปออกกำลังกายสนุกสนานมากกว่าค่ะ
ไม่ได้มาเพื่อธุรกิจหรืออะไรเลยคือแก๊งนี้

พี่ก็อยู่ได้นะ อุ้ยกรี๊ดใหญ่เลยอะ คิดใหญ่ จะได้เป็นคนขี้เหร่ อยากอยู่ แต่ว่าต้องมี ไม่
เกี่ยว ไม่ คุณสมบัติต้องประมาณไหนหรอเออ คุณสมบัติไม่
คือจริงๆแล้วอะเริ่มจากการที่พี่มิวชวนทานข้าวง่ายๆ

เริ่มจากพี่มิวชวนทานข้าววันนั้น

ก็ชวนกี้ด้วยแล้ววันก่อนกี้ก็ไป

เฉพาะเราห้าคนอะไรอย่างเงี้ย
คือเดี๋ยวเราจะมีไปออกกำลังกายด้วยกันนะคะ

ก็อยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ช่วงนี้
เขาสตรองมากเขาอยู่ได้เขาไหว

เพราะว่าเราจะไปออกกำลังกาย
ชุดใหญ่ด้วยกันในเดือนพฤศจิกา
ช่วงนี้ก็อาจจะมีซ้อมมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่าสิงหาค่ะไปเดือนสิ แล้วกับถ่ายแบบเราจะได้เห็นยังไงเมื่อไหร่

น้ำก็น้ำไม่ได้มีแต่น้ำ อันนี้ก่อน หลบเอาเลย